คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะนาทีชีวิตนะครับ
ทีนี้ครับมีคนคนหนึ่งกระโดดน้ำลงไป
เพื่อช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถคนติดในรถมีสองคนนะคุณนะ
ผู้ชายคนผู้หญิงคนต้องไปดูนะฮะว่าจะช่วยชีวิตขึ้นมาได้หรือไม่ครับ
โอ้โหพอช่วยขึ้นมาได้แล้วนะคนที่รอดชีวิตก็ขวัญหนีดีฟอร์มาฮะ
คือต้องบอกว่าสภาพที่เกิดเหตุน่ากลัวมากคือรถจมแบบหัวทิ้มลงไปเลยอะค่ะ
ใช่ฮะเกือบจะจมมิดคันแล้วโชคดีนะฮะที่คนในรถเนี่ย
สามารถที่จะหลุดออกมาจากรถได้แต่ก็ว่ายน้ำมาด้วยท่าทีที่อ่อนแรง
ทีนี้ครับก็มีผู้ชายคนหนึ่งกระโดดลงน้ำนะฮะลงไปช่วยเอาไว้นะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยนะพอขึ้นมาจากน้ำได้ร้องห่มร้องไห้ด้วยความตกใจเสียขวัญ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจาก นั้นก็มีกลุ่มพลเมืองดีเนี่ยมาช่วยกันต่อ ค่ะ
เอาผ้าคลุมมาให้สองคนนี้คลุมเพราะว่าไปแช่น้ำเป็นเวลานานจนตัวหนาวสั่นนะครับ
รวมถึงตกใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นกับพวกเธอด้วย
ส่วนชายหญิงได้รับการช่วยเหลือปลอดภัยทั้งคู่นะครับ
จากการสอบถามทราบว่าทั้งคู่ขับรถมาจากวังน้อยอายุทยา
ผ่านใต้สะพานมอเตอร์เวย์ก่อนจะเสียหลักตกลงไปในคลองระพีพัฒน์
โชคดีทั้งคู่ยังตั้งสติได้แล้วก็หนีออกมาจากตัวรถเอาตัวรอดมาจากรถได้นะฮะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนครับของวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดวันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบซะหน่อยตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้
ริมคลองระพีพัฒน์นะครับที่ตำบลพยอมอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาฮะ
บริเวณถนนแล้วก็ริมคลองมีร่องรอยล้อรถลักษณะคือ
น่าจะรถเสียหลักก่อนพุ่งตกลงไปในคลอง
สอบถามคุณโบ๊ทเมื่อกี้ได้ยินชื่อคุณโบ๊ทใช่ไหม

คุณโบ๊ทโบ๊ทลงไปช่วยหน่อยไหวไหมไหวไหม
นี่ฮะคือคุณโบ๊ทฮะคุณอสุรีพรพระปริศนะครับ
อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองคุณ ยัง หนุ่ม ยังแน่นเลยแต่เป็นหนุ่มฮีโร่ที่กล้ากระโดดลงไปช่วยเหลือคนที่เพิ่งจะว่ายน้ำออกมาจากรถให้รอดตายได้นะครับ อ๋อ ชื่นชมนะ
เขาบอกว่าขณะกลับจากทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการนะซึ่งก็ต้องขับผ่านจุดเกิดเหตุแล้วฮะ
ผมก็เลยรีบลงไปดูและเห็นเนี่ยพลเมืองดีเป็นชายสองคนนะครับกระโดดลงไปช่วยก่อนแล้ว
จากนั้นนะผมเห็นท่าไม่ดีเกรงว่าทั้งคู่เนี่ยคือพยายามว่ายน้ำตะเกียกตะกาย เดี๋ยวจะดึงกันจมน้ำ เพราะฝ่ายผู้ชายซึ่งเป็นคนขับ ค่ะ อืม
รถเนี่ยน่าจะว่ายน้ำได้ แต่ฝ่ายผู้หญิงที่มาด้วยกันเนี่ยน่าจะว่ายน้ำไม่เป็น ค่ะ อื
เห็นดำผุดดำไหว้อยู่กลางคลองนะฮะ
เหมือนจะจมลงไปสองสามรอบแล้ว
แล้วก็พยายามจะกดหัวฝ่ายชายลงไปด้วย
ก็คือดึงลงไปตะเกียกตะกายเอาตัวรอด

แล้วก็กดเอาไว้เพื่อให้เขาแบบลอยอยู่เหนือน้ำอะค่ะ
ใช่ฮะหลักการของคนลงไปช่วยก็ต้องระมัดระวังนะคุณนะ

หนุ่มโบ๊ทก็เลยตัดสินใจกระโดดลงไปช่วยเหลือทั้งคู่ขึ้นมา
สุดท้ายนะฮะทั้งคู่ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยในสภาพอ่อนแรงนะครับ

เพื่อนที่มาด้วยกันก็พยายามตะโกนเรียกให้คนอื่นมาช่วยเหลือเหมือนกัน

แต่คาดว่าอาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางแล้วครับ
แล้วก็ส่วนตัวไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นฮีโร่อะไร
เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นถ้าเห็นเหตุการณ์ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้
ผมก็เชื่อว่าคนอื่นก็คงจะลงไปช่วยเหลือเหมือนกัน
สุดท้ายดีใจครับที่ทั้งคู่เนี่ยปลอดภัยฮะ พี่ผู้ชายสองคนเขาช่วยอยู่แล้วสองคนออกมาจากรถ แต่ทีนี้ผมเห็นพี่ผู้หญิงเขาจมไปสองรอบแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าไม่ไหวแล้วครับ แล้วก็ ว่ายน้ำไม่เป็นผมก็เลยลงไปช่วย

น้ำเป็นไหม น่าจะเป็นนะครับพี่แต่ว่าพี่ผู้หญิงเขากดพี่ผู้ชายลงไปแล้ว
คือหลายคนที่เขาเห็นคลิปอะค่ะเขาก็บอกเออดีจังเลยเหมือนเป็นฮีโร่เลย
ว่ายน้ำเก่งลงไปช่วยอะไรเงี้ยเรามองว่ายังไงเราเป็นฮีโร่อะไรเงี้ย
ก็ไม่ครับพี่ ถ้าพี่เขาปลอดภัยก็ดีแล้วครับ อ่า
นี่แหละฮะน้องโบ๊ทของเรานะฮะน้องโบ๊ทยังบอกอีกนะครับว่าหากช่วงเวลานั้นนะคุณ
ถ้าไม่มีใครผ่านมาเห็นนะรวมถึงผมด้วยเนี่ยถ้าไม่ผ่านเส้นทางนั้นนะ
คาดว่าทั้งสองคนอาจจะจมน้ำจมท่าเสียชีวิตแน่นอนนะครับ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุก็เป็นเวลาเที่ยงคืนดึกดื่นแล้วนะฮะ
ทางนี้อยากจะฝากเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวัง
โดยเฉพาะถ้าท่านไม่คุ้นชินเส้นทางนะขอให้ระมัดระวังมากกว่าเดิม
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ